และจากการที่หลายภาคส่วนได้งดจัดกิจกรรมรื่นเริง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชในปีนี้นะคะ
ก็ทำให้เทศกาลลอยกระทงค่อนข้างซบเศร้า
โดยเฉพาะธุรกิจบริการท่องเที่ยวรวมทั้งร้านอาหาร
มีคนไปใช้บริการลดลงจำนวนมากค่ะ
นางธนิวรรณ กุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย
ประเมินภาพรวมร้านอาหารในเทศกาลวันลอยกระทงปีนี้
ยอดขายจะเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบ จากเดิมที่เพิ่มขึ้นเท่าตัว
โดยมีการใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทต่อคนในเขตกรุงเทพ
และตามหัวเมืองใหญ่เฉลี่ย สามร้อย บาทต่อคน
เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงบรรยากาศที่โศกเศร้า
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนยอมรับได้
ทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารปรับลดต้นทุนการผลิต

หันมาเพิ่มกลยุทธ์และช่องทางการขายทางออนไลน์และเดลิเวอรี่แทน
และมองว่าวันลอยกระทงร้านอาหารริมแม่น้ำ
ก็ยังคงเป็นช่องทางหลักสำหรับผู้ใช้บริการ
มากกว่าร้านอาหารที่อยู่ในเมืองทั่วไป
ผู้ใช้บริการปีนี้ลดลงไปจำนวนมาก
จากปกติที่มียอดจองข้ามปี

ทำให้ทางร้านตัดสินใจงดกิจกรรมการแสดงทั้งหมด
เหลือแค่การเปิดเพลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว
รวมทั้งยกเลิกโปรโมชั่นที่เข้ามารับประทานอาหาร

เพราะว่ายอดผู้ใช้บริการลดลงจำนวนมาก
ขณะที่นายภูริวัฒน์ ลิ้มถาวรรัตน์ นายกสมาคมท่องเที่ยวภายในประเทศ
ประเมินว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเที่ยวงานลอยกระทง
ลดลงร้อยละสี่สิบถึงร้อยละห้าสิบเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวไทยที่ลดลงเป็นจำนวนมาก
เพราะยังอยู่ในบรรยากาศที่โศกเศร้า
แต่คาดว่าหลังจากช่วงเดือนธันวาคมปีนี้จนถึงมกราคมปีหน้า
จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามามากขึ้น
หลังมียอดจองตัวการเดินทางอยู่ที่ร้อยละหกสิบ
เพราะเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวและสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากขึ้น